เมื่อวานนี้นะคะช่วงหกโมงเย็นตรงเป้งเลย
ที่สถานีรถไฟอายุทยานะคะเกิดเหตุการณ์ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
ปรีเข้าไปค่ะตบเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นเด็กวัยรุ่นนะ
ในข้อหาคือคนอื่นเขามองนะ
ในข้อหาที่น้องผู้หญิงคนนี้ไม่ลุกขึ้นเคารพเพลงชาติหรือเปล่า
เพราะว่าหกโมงตรงเนี่ยเพลงชาติมาเราต้องลุก

หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้นะคะในช่วงเวลานั้นน่ะ
มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ทีนี้เขาก็เป็นการโยงเรื่องของการเมืองนั่นแหละว่า

คุณผู้ชมถ้ายังนึกภาพไม่ออกนะไปดูคลิปที่คนถ่ายเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้ค่ะ
ผู้หญิงที่สวมเสื้อสีแดงน่ะ ไปตบแล้วนะเรียบร้อยนะ

คือตบหนึ่งในนักเรียนที่นั่งอยู่ริมทางรถไฟ

ใช่พิงเพื่อนอยู่เนี่ยค่ะขออนุญาตเบลอหน้าเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นค่ะมีคนเห็นเหตุการณ์ปุ๊บ เอายกโทรศัพท์มือถือเนี่ยถ่ายเอาไว้
แต่เป็นช่วงหลังเกิดเหตุการณ์แล้วนะคะหลังจากที่ตบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีการต่อว่าไปอีกว่าใส่ชุดนักเรียนซะเปล่า
ทำไมไม่เคารพทงชาติอะไรประมาณนี้นี่แหละนะคะ
บอกว่าเกิดขึ้นที่สถานีรถไฟอายุทยาหกโมงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
ทีนี้กล้องจากมือถืออีกมุมหนึ่งมาดูอีกมุมหนึ่งค่ะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดนะคะหกโมงตรงปึ้งเห็นไหมคะทุกคนยืนนิ่งเลยไม่ใช่ภาพหยุดนะคะ
แต่คือถ้าดูเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเหมือนเขามีการโต้เถียงกันนะ
เพราะว่าเห็นคุณป้าที่ก่อเหตุที่สวมเสื้อสีแดงเนี่ยเขาก็เหมือนพูดอะไรสักอย่างไปทางกลุ่มเด็กนักเรียน
ค่ะแต่ทีนี้จะสังเกตเห็นว่ากลุ่มเด็กนักเรียนไม่ได้ยืนขึ้น
ในขณะที่ทุกคนยืนตรงเคารพทงชาติทุกคนเลย
หลังจากนั้นปุ๊บค่ะเพลงชาติจบ
ผู้หญิงเสื้อแดงค่ะเดินไปเลยค่ะเดินไปต่อว่า
แล้วก็จิกผมตบน้องคนที่ไม่ได้ยืนเนี่ยเริ่ม
เริ่มแล้วเนี่ยจิกจิกแบบนี้นะคะ
หลังจากนั้นค่ะเริ่มมีคนเข้ามาห้าม

มีคลิปอันนี้คือคลิปจากมือถือนะมีหลายมุมด้วยกันเนี่ยนะคะ
นี่คือช่วงที่ต่อว่าแล้วนะคะ
ช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะญาติพร้อมเด็กนักเรียน
ที่ถูกทำร้ายร่างกายน้องอายุสิบห้าปีนะคะ
เรียนอยู่ชั้นมสามมาแจ้งความเลยค่ะ
ที่สพพระนครศรีอยุธยาตำรวจพาเด็กกลับไปจุดที่เกิดเหตุเลย
พร้อมกับรวบรวมภาพจากกล้องวงจรปิดไว้เป็นหลักฐาน
ญาติบอกสั้นเลยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คู่กรณีน่าจะเข้าใจผิด
เด็กนักเรียนหญิงคนนี้ ที่ไม่ได้ยืนเคารพทงชาติ
เพราะปวดท้องมีประจำเดือน

แล้วก็ภาพจากกล้องมือถือเนี่ยก็คือน้องเขานั่งพิงกับเพื่อนอยู่เนี่ยนะคะ
เอาขณะเดียวกันค่ะตำรวจเชิญตัวหญิงที่สวมเสื้อสีแดงที่ไปก่อเหตุจิกน้องจิกตบน้องเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นทราบว่าเป็นแม่ค้าขายโรตีอยู่ที่สถานีรถไฟแห่งนั้นแหละ
เดินทางมาค่ะมาให้ผู้เสียหายซึ่งเป็นเด็กหญิงชี้ตัว
เจ้าตัวยอมรับนะคะเพราะมันมีกล้องจากหลายจุดไง
ก็ยอมรับแหละเป็นคนก่อเหตุจริง
แต่ที่ทำลงไปเพราะเห็นเด็กไม่ยืนตรงเคารพทงชาติ
ก็เลยเข้าไปต่อว่าต่อว่าไปต่อว่ามาค่ะ
กลายเป็นการเข้าไปทำร้ายร่างกายเขาเนี่ยนะคะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานี้นะคะ

แต่ล่าสุดวันนี้สายวันนี้ค่ะสิบนาฬิกา
ที่สถานีตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
หลังจากที่พันธุ์ตำรวจเอกประเวทศรีนาคผู้กำกับการ
สพพระนครศรีอยุธยานายพรชัยสมพงศ์
รองผอโรงเรียนของน้องที่เรียนอยู่เนี่ยนะคะ
และนักสหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ
โดยเฉพาะเด็กนักเรียนหญิงผู้เสียหายเพราะว่ายังเป็นเยาวชนนะคะ
เปิดเผยข้อมูลออกมาแบบนี้หลังจากการสอบสวนค่ะ
เรื่องของการดำเนินคดีจะเป็นคดีเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกาย
เป็นเหตุให้รับอันตรายแก่กายและใจ
ยืนยันว่าเหตุที่นักเรียนไม่ยืนเคารพทงชาติไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมือง
แต่น้องคนนี้ในวันเกิดเหตุมีรอบเดือนมีอาการปวดท้องยืนไม่ไหว
ทำให้ผู้ก่อเหตุเข้าใจว่าเด็กไม่ยืนเคารพทงชาติ
ก็เลยเข้าไปตอบว่าเกิดการโต้เถียงจนถึงขั้นทำร้ายร่างกายขึ้น
นี่ผอบอกรองผอบอกนะคะ
รองผอบอกอีกว่ายืนยันว่าน้องที่ถูกทำร้ายร่างกายเป็นเด็กดี
เป็นนักเรียนกิจกรรมมีความประพฤติดีไม่เคยเห็นไปยุ่งเกี่ยวกับการเมือง
ส่วนผู้ก่อเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบชื่อตัวแล้วนะคะ
ทราบที่อยู่แล้วเช่นเดียวกันอยู่ระหว่างการเรียกตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ

ทางโรงเรียนเองก็ หาวิธีการเยียวยาหัวใจของลูกๆของเราทุกดวงนะครับการให้คุณครูที่ปรึกษาเนี่ยเข้าไปกำกับดูแลอย่างใกล้ชิดและก็ให้คำแนะนำที่ถูกต้องในส่วนที่โรงเรียนได้ดำเนินการแล้วนะครับ
มาพบผู้ปกครองของน้องแล้วนะคะก็กล่าวขอโทษกันแล้วก็บอกว่าวันนั้นอะ

ก็เลยถึงขั้นต้องลงมือกระชากกระชากหัวน้องอะค่ะ
ทำไปไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมือง

ต่อไปนี้ตัวเองจะไม่ไปตักเตือนใครอีกแล้ว
เพราะมันได้รับผลกระทบจากการกระทำของตัวเองแบบนี้แหละค่ะ

ยังไงเราถึงเข้าเข้าไปตบ ตอนนั้นเราคิดอะไรครับผม ไม่ได้คิดอะไรอะคือว่า ไม่ได้คิดอะไรทางนั้นเลยก็เกี่ยวกับการเมืองหรืออะไร เห็นเด็ก อ่า เห็นเด็กนั่งอยู่เฉยดูเพลงชาติขึ้น ก็ถามก็ถามเด็กว่า คนไทยไหมอะไรแค่นี้เองค่ะ
แต่ว่าไม่คือเกิดอาการ บันดาลโทสะจริงๆขอโทษจริงๆขอโทษ คนสื่อมวลชนทุกคนด้วยครับ
พอพูดคุยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะผู้ปกครองเขาก็บอกอ่าให้อภัยละกันไม่ติดใจนะคะ
ส่วนเรื่องคดีเป็นหน้าที่ของตำรวจแต่ก็ฝากไว้ค่ะใครจะไปตักเตือนใครอะไร
ต่อไปเนี่ยควรมีสติสอบถามสาเหตุก่อนว่าทำไมล่ะถึงไม่ยืนเคารพธงชาติ
โดยเฉพาะน้องคนนี้เขาไม่สบายจริงเนี่ยนะคะหลายคนถามว่าแล้วที่บอกว่าไม่สบาย
ปวดท้องมีประจำเดือนเนี่ยจริงหรือเปล่า จริงนะคะ เพราะว่าไปตรวจร่างกายกับโรงพยาบาล
แบบจริงจังเลยอะได้ผลออกมาว่าน้องมีประจำเดือนจริงๆทำให้วันนั้นเนี่ย
เป็นวันแรกของการมีประจำเดือนไม่สามารถลุกยืนได้เพราะเพราะปวดท้องมากค่ะ
ก็จริงตักเตือนกันได้แหละเวลาเราเห็นอะไรที่รู้สึกว่าเออ
เราอยากจะเข้าไปบอกไปพูดคุยมันทำได้แต่ว่าก็อย่างที่คุณผู้หญิงคนนั้นบอกแล้วค่ะ
ว่าก็ต้องมีสติด้วยเหมือนกันนะระงับยับยั้งชั่งใจให้